เอาละค่ะเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมแล้วก็ไม่เกิดความเหลื่อมล้ำนะคะ
เราไปฟังอีกฝากฝั่งหนึ่งนะคะจากคุณสุทธิพรปทุมเทวาภิบาลนะคะ
ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในสายกับเราแล้วด้วยนะคะสวัสดีค่ะ

สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะคุณสุทธิพรคะเป็นไงบ้างคะ
หลังจากที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการมีคำสั่งให้ใช้มาตรา แปดสิบหก วงเล็บสอง
ระงับปัญหาที่เกิดขึ้นภายในมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญตอนนี้เราเห็นด้วยไหมคะ?

เพราะมันมีผลกระทบทั้งตัวผมแล้วก็ตัวกรรมการสภา
ยุบสภาก็คือทุกคนจะต้องออก

สำหรับมาตรา แปดสิบเจ็ด ก็คือทุกคนต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่
แล้วก็คณะกรรมการควบคุมเนี่ยก็จะมามาแต่งตั้งใหม่
ก็คืออาจารย์ก็คงเหมือนเดิมหมดนะครับมันจะได้เดินหน้าได้
สำหรับผู้บริหารก็คงเลือกตั้ง

ขอให้คุยกันในหลักการของกฎหมาย

แล้วก็ส่วนตัวด้วยผมเองเนี่ย
เคารพในกฎหมายและก็ผมก็ดีใจนะครับ

มหาลัยแล้วก็ตั้งระบบธรรมาภิบาลอะไรต่าง
ซึ่งผมอยากจะให้เกิดขึ้น

อยู่ดีก็มาบอกว่าสามเดือนส่งคืน

เฝ้าปากเสือใหม่นะครับผม
ผมผมไม่เห็นด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อสมมุติว่า
ท่านจะเข้ามาควบคุมหมาลัย

ใช้เวลากับมันหน่อยเนี่ยแล้วมาบอกพวกเราเนี่ย
จะไม่มีข้อสงสัยเลยครับแล้วเราก็ยินดีครับผม

เอ่อ สิ่งที่บอกว่าต้องทำให้แน่ใจว่าทำได้จริง
แล้วต้องทำยังไงอะคะถึงจะแน่ใจ ว่าจะทำได้จริงอะค่ะคือผมผมคือ
ก็ต้องมาบอกผมนะครับว่าไอ้นี่มันมีเรื่องสกปรกตั้งเยอะแยะ
ที่เราส่งไปตั้งเยอะแยะเลยนะก็เราส่งเรื่องต่างนี่ไปที่สกอ.
เราแจ้งไปนะครับเป็นอำนาจของเราเนี่ยแต่ว่าเราก็แจ้งสกอไปด้วยว่า
นี่นะเราตรวจเจอนี่นะเราตรวจเจอนั้นเราตรวจนั้นนั้นเราก็แจ้งเข้าไป
แต่ปรากฏว่าที่ผ่านมาเนี่ยทางสกอไม่เคยสนับสนุนเราเลย
ว่าเออ ดีแล้วนะทำดีนะทำต่อไปนะเออเอาจะต้องการให้สกอช่วยอะไรไหม ค่ะ
ไม่เคยเลยครับผมส่งอะไรไปตั้งแต่เดือนกรกฎารายงานทุกอย่างส่งไปเนี่ย
สกงก็เอาไปเก็บไปเฉยๆไม่ทำอะไรเลยเราทำให้เราเนี่ยเกิดความไม่แน่ใจ
แต่เขาอาจจะเข้าใจผิดเขาก็อาจจะทำก็ได้นะครับแต่นี่เป็นความที่ว่า
พวกเรากังวลใจเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะส่งคนเข้ามาเนี่ยผมก็หวังว่า
จะเข้ามาทำงานแล้วก็มาทำทุกอย่างให้ดีแล้วก็จริงจังกับมันเนี่ย
อันนี้วิธีการที่จะมายืนยันว่าจะทำยังไงถึงผมจะแน่ใจ
ผมก็ยังนึกไม่ออกอาจจะต้องเขียนกติกากันหน่อยไหมบอกผมหน่อยได้ไหมว่า
จะมาทำอะไรเดือนไหนจะทำอะไรเดือนสองเดือนสามเดือนสี่เนี่ยนะครับ
แล้วก็ให้เราเนี่ยเป็นคนคอยดูเราตอนนี้กลายเป็นผู้ดูแล้ว
เราจะต้องมีการฟ้องร้องคุณหรืออะไรต่างๆทำสัญญากันยินดีแล้วก็เข้ามาทำเลย
ผมไม่มีปัญหาส่วนตัวผมไม่มีปัญหาครับค่ะ
สิ่งหนึ่งที่คุณสุทธิพรบอกว่าจะทำให้แน่ใจนั่นหมายถึงรวมถึงข้อเสนอแนะที่คุณสุทธิพรเสนอไปด้วยไหมคะ
เรื่องของการตั้งคณะกรรมการสภามหาวิทยาลัยใหม่เข้าไปฝ่ายละห้า คน ไม่ไม่ ไม
ไม่ไม่ครับไม่ครับเดี๋ยวช้าๆคือ ทางอันนี้เป็นข้อเสนอของดรวิรชัยดรวิรชัยเนี่ยเป็นที่ปรึกษา
ซึ่งท่านรัฐมนตรีบอกว่าท่านดรวิชัยบอกว่าน่าจะเจรจากันได้
ดรวีชัยก็เลยเสนอสูตรก็คือว่าห้าห้าสาม เอาทางฝั่งฝั่งผมห้าคนฝั่งเขาห้าคนแล้วก็สามคน นะครับ ค่ะ
แล้วก็เอาสิบสามคนเนี่ยเข้ามาทำความสะอาด อันนี้เป็นข้อเสนอของดรวิรชัย
ซึ่งรัฐมนตรีและเขาดรวิชัยก็ขอรัฐมนตรีว่าขอเวลาผมเจ็ดวัน สูตรเนี้ยผมเชื่อว่าคุยได้อืม
ดรวิชัยก็มาคุยกับผมทางเราเนี่ยก็อะ โอเค เอา
วีชัยดรวิชัยก็ไปคุยกับทางด้านทางนู้นเขาบอกไม่เอา
ค่ะ เขาบอกว่าให้ยึด เขาไม่เอา เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้เป็นข้อเสนอดรวิชัย อืม
เขาไม่ได้ข้อเสนอผมข้อเสนอผมตอนนี้คือถ้ายึด
อยากจะบอกว่าคนที่มาเนี่ยช่วยแสดงให้พวกเราเห็นจะได้สบายใจ
แล้วเราจะได้ไม่ต้องมีปัญหาทางด้านกฎหมายกันต่อ
ก็คือทำยังไงถึงให้เราเชื่อใจหรือจะให้เราตรวจสอบได้ไหมว่า
ถ้าคุณไม่ทำเนี่ยนะ เราจะเล่นงานคุณเนี่ยทำยังไง
ถ้าถ้าเกิดว่ามีมีวิธีการอย่างนี้นะครับ พวกเราจะสบายใจแล้วก็ไม่มีปัญหาครับ
ค่ะเห็นมีความเห็นจากตัวแทนของคุณสุธิพรบางส่วนเหมือนกันที่บอกว่า
การใช้มาตรา แปดสิบหก วงเล็บ สี่ เข้ามาตรงนี้เนี่ย
มิชอบด้วยกฎหมาย เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าคะอย่างนี้
ครับมันก็ มีกรรมการสภา ซึ่งกรรมการ ค่ะ
สภาเนี่ยเขาก็เขาก็ไม่สบายใจเพราะอย่างนี้
ครับเขากำลังจะบอกว่าเขาทำดี เขาเห็นบ้านเนี่ยโจรขึ้นบ้าน
มีคนขโมยของพอเข้าไปจับโจรไปทำอะไรต่าง
ปรากฏว่าทางหน่วยงานของรัฐเนี่ยบอกหนวกหู แล้วก็บอกไม่เอาละ
นั่นคือข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็คือเขาบอกว่า
ปัญหามันก็คือว่าเราจะเข้าไปทำงาน

แล้วมันก็เหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นวันเดียว

นักเรียนก็มาเรียนนักศึกษาก็มาเรียน

มันไม่เห็นเข้าข่ายวงเล็บสี่เลย อื

นี่ในส่วนของกรรมการเขาก็คิดนะครับ
อืมค่ะ

นะครับ ชัดเจน
แต่ว่าผมได้ยินมาจากการให้สัมภาษณ์ผมยังไม่ได้ยินจากปากท่านท่านประหลัดนะครับ
ก็คือบอกว่าเรื่องนี้แก้ไขได้ได้ง่ายๆไม่มีปัญหาอะไร
พอตั้งกรรมการชุดใหม่เข้าไปเดี๋ยวเขาก็ไป ไปออกมติใหม่ทำอะไรใหม่
คือ ผมว่ามันคงไม่ง่ายอย่างนั้นแหละครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อถ้าเผื่อง่ายๆอย่างนี้มันก็คงคำสั่งศาลมันคงไม่มีความหมายอะไรนึกออกใช่ไหม
แต่ผมเองเนี่ยไม่ใช่นักกฎหมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมกำลังให้นักกฎหมายเขาดู
ผมเนี่ยยินดีร่วมมือนะครับ ก็คือ ถ้าสมมุติว่าเข้ามาแล้วจะมาทำประโยชน์ให้มหาลัยเนี่ย
แล้วมันจะติดอุปสรรคด้วยคำสั่งศาลเนี่ยมาคุยกับผม
ผมยินดีที่จะถอนมันหรือว่าผมยินดีที่จะพบกันยังไงก็แล้วแต่
เพื่อจะให้การเข้ามาเนี่ยมันไม่มีปัญหาผมยินดีครับ
แต่ว่าแต่ว่าถ้าเผื่อคำสั่ง แปดสิบหก เนี่ยนะครับ มันจะขัดกับคำสั่งศาลหรือเปล่าเนี่ย
ในทางผมเนี่ยทางทางที่ปรึกษาทางกฎหมายผมบอกว่าขัด
แต่ว่าทางที่ปรึกษาทางกฎหมายของทางสกอบอกไม่ขัด
เราไม่ใช่นักกฎหมายก็เลยไม่อยากตอบนะครับว่าตกลงมันขัดหรือไม่ขัด ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นสรุปตอนท้ายนิดนึงนึกนิดนึงนะคะคุณสุทธิพรคะว่า ครับผม
ถ้าหากว่าแนวทางของคณะกรรมการชุดใหม่ที่ออกมาเป็นไปตามแนวทางที่คุณสุทธิพรมองว่าโอเค
จะทำให้เอแบ็คสามารถบริหารจัดการงานเดินหน้าต่อไปได้ตรงนี้ก็คงไม่มีปัญหาอะไร
แต่ถ้าในอีกทางหนึ่งคือทางคณะกรรมการที่เข้ามาคณะทำงานชุดนี้
อาจจะไม่เป็นไปตามแนวทางที่คุณสุธิพรหรือว่าทางฝ่ายคุณสุธิพรคาดหวังไว้
อันนี้จะดำเนินการยังไงต่อคะ อ่าอย่างนี้เขาก็ตอนนี้เข้ามาเป็นเจ้าพนักงานของรัฐ นี่ถ้าเกิดเขาหนึ่งทำผิดกฎหมาย
สองไม่ทำตามสิ่งที่เขาได้พูดไว้นะครับ เราก็สามารถที่จะไป แจ้งความหรือเราสามารถ

หนึ่งห้าเจ็ด นั่นก็หมายความว่ามันเสียเวลาครับเราไม่ต้องการ
เราอยากให้เขามาทำงานแล้วมาทำคือไม่ได้ทำตามข้อเสนอเรา
ข้อเสนอเราก็เหมือนกับว่าไอ้สิ่งที่เราทำมาเนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นเป็นสิ่งที่มันเราเจอแล้วทั้งหมดเนี่ย
คุณเพียงแต่ว่ามาทำต่อเพราะว่าเราทำแล้วมันทำไม่ได้
หรือว่ามันยังทะเลาะกันอยู่เนี่ย คุณใช้อำนาจรัฐเข้ามาเนี่ย คุณช่วยเอาไอ้สิ่งที่เราทำไว้เนี่ยนะไป ปรับปรุงแก้ไขทำอะไรมันดีเนี่ยเราก็พอใจแล้วครับ ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นห่วงเรื่องของภาพลักษณ์ของมหาวิทยาลัยไหมคะ?
ภาพลักษณ์ของมหาลัยนี่มันโอ้โหมันก็แย่ไปหมดแล้วครับมันก็ต้องมานั่งคุยกันแต่ว่าต้องคิดอย่างนี้นะครับว่าเราเองเนี่ยนะครับเดินทางมาใช้เวลานานเกือบห้าสิบปีแล้วนะครับค่ะ
ในระหว่างที่เดินทางมาเนี่ยเกือบห้าสิบปีมันก็มีการเปลี่ยนแปลง มีเรื่องราวต่างๆในอดีตมันก็มีมาครับ
ครั้งนี้มันก็มีเรื่อง แต่ว่าผมก็หวังว่าการมีเรื่องครั้งนี้มันก็จะยกระดับมหาลัยเนี่ยนะครับ ซึ่งมันดีอยู่แล้วเนี่ยให้มันมีความมั่นคง แล้วก็แหมภาษาทาง ทางที่เราเรียกกันภาษา ปัจจุบันก็คือ sustainability ก็คือมั่นคงยั่งยืนต่อไปในอนาคตผมเชื่อนะครับว่ามันอาจจะเสียหายตอนนี้ แต่ว่ามันก็อาจถ้าการเสียหายนี้ทำ